ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้ากันที่อดีตนายกรัฐมนตรี
เดินทางเข้าไปรับฟังการไต่สวนพยานจำเลยนัดที่สามนะครับ
เรื่องของการปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
พร้อมระบุว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลครับที่ใช้อำนาจตามมาตรา
สี่สิบสี่ หรือคำสั่งทางปกครองเรียกค่าเสียหายนะครับ
ติดตามจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังตั้งข้อสังเกตถึงความเป็นกลางของคณะกรรมการตรวจสอบความรับผิดทางละเมิดนะคะ
หลังนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้รับผลสรุปค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวทั้งที่เป็นข้อมูลลับค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อร่วมรับฟังการไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยนัดที่สามในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยพยานที่เข้ารับการไต่สวนในวันนี้มีสองปาก
และนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นักวิชาการด้านเศรษฐกิจการเกษตร
ที่จะมาหักล้างประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องกลไกของตลาดข้าว
นางสาวยิ่งลักษณ์แสดงความมั่นใจและมีมีกำลังใจที่ดีในการต่อสู้คดี
พร้อมระบุถึงกรณีที่รัฐบาลยืนยันจะไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการเรียกค่าเสียหาย
จากโครงการรับจำนำข้าวว่า ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
และคำสั่งทางปกครองในการเรียกเก็บค่าเสียหายตั้งแต่ต้น
เพราะเห็นควรให้ใช้ช่องทางของศาลแพ่งตามปกติ
ค่ะ กระบวนการต่างๆวันนี้ก็ทุกคนก็เห็นว่ายังอยู่ในกระบวนการของศาลอาญายังไม่จบ
กระบวนการของเรื่องของการเรียกค่าเสียหายในแง่ของแพ่งนั้น
ก็ควรจะต้องหลังจากที่รู้ผลจากคดีอาญา
อันนี้เราก็ได้เรียกร้องตั้งแต่ต้นมาแล้ว
นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนมาตรา
สี่สิบสี่ หรือการใช้คำสั่งอำนาจทางการปกครองก็ตาม จริงแล้วก็ถือว่าเป็นการที่รัฐบาลจะใช้อำนาจในฐานะของการเป็น
คู่ขัดแย้งของดิฉันซึ่งจริงแล้วก็ควรจะให้สาร
ก็คือสารแพ่งเป็นผู้พิจารณาจะเป็นการเหมาะสมกว่าค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเหตุใดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ถึงได้ข้อมูลผลสรุปค่าเสียหายของคณะกรรมการตรวจสอบความรับผิดทางละเมิด
ที่ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบและเป็นข้อมูลลับ
ในเมื่อคณะกรรมการรับผิดทาง สอบรับผิดทางทางละเมิดนะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบ
แล้วก็ทางประธานกรรมการก็บอกว่ายังเป็นเรื่องของความลับ
แต่ดิฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทางฝ่ายค้านนะคะ มี ทาง มามีข้อมูลนี้มากล่าวได้อย่างไร
ก็เราก็ถือว่าถ้าข้อมูลต่างนั้นมีความเป็นกลางมันก็ไม่ควรที่จะรั่วไหลออกไปอยู่คนข้างนอก
เพราะว่าทั้งหมดขั้นตอนยังไม่สิ้นสุดก็ขอความกรุณาค่ะ
อย่าชี้นำการตัดสินใจของคณะกรรมการเลยค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างนั้นก็อยากให้พิจารณาด้วยความที่ไม่มีการกดดันถูกกดดันจากสังคม
แต่พิจารณาบนจากเนื้อหาข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังกล่าวถึงกระบวนการร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะคะ
โดยหวังว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะพิจารณาอยู่บนพื้นฐานของเจตนารมณ์ตามร่างรัฐธรรมนูญและประชาชนให้การยอมรับค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีการแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบสองปีในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ